เยีย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แรงแรงร้ายร้ายยอมตายดีกว่า
ช่วงนี้หลีติดละครเมียเมียที่ดูแล้วก็ยังขึ้นตาม เฮ้ย ถามดวงรู้ ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟังห้าราศี
ดวงแรงแรงร้ายร้ายเจ๊น้ำยังชิดซ้ายเดือนสิงหาคม
รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีมีนเพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
แต่ดาวดวงนี้ไม่อยากเป็นแน่แน่เพราะดวงดาวแห่งความวุ่นวาย
จะโคจรเวียนเข้ามาแรงแรงหาชาวมีนทำให้มีความเปลี่ยนแปลง
ได้โยกย้ายโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายบั้นท้าย
จะต้องเดินทางได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่นอนที่หมอนที่มุง
ในช่วงนี้นะจ๊ะอันดับสี่ราศีกรกฎ
เรื่องร้ายแรงคราวนี้จะมาในรูปแบบของความประมาท
งานที่ต้องตรวจสอบเซ็นเอกสารเซ็นคำประกัน
เซ็นรับผิดชอบต่างอาจมีข้อผิดพลาด
ดูดูให้ดีมีมีให้ดูเพราะมีเกณฑ์เซ็นผิดที่ผิดทาง
ทำให้ต้องมาปวดหัวยกใหญ่ทีหลังแถมจะของหายถูกขโมยด้วยความประมาท
ชาวกรกฎต้องตั้งไข่เอ้ยตั้งสติให้ดีสาธุ
อันดับสามราศีเมทุนสภาพอากาศในช่วงนี้ไม่มีผลต่อความตึงเครียด
แต่สภาพคล่องทางการเงินส่งความตึงเครียดเข้ามาให้ชาวเมทุนอย่างจัง
จังอะไรนะหรอ ชินจัง คืน จะวิตกกังวลด้านการเงินการทำบัญชีรายรับรายจ่าย
เห็นตัวเลขแล้วหัวหมุนแต่อดทนสักนิดจะผ่านไปได้ด้วยดี
อันดับสองราศีกันจะมีเหตุการณ์กัญญาแห่งเมียเข้ามาแทรกแซงสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว
ความรักครั้งเก่าในอดีตจะเมคอะยูเทิร์นกลับมาใหม่
ชาวกันจะต้องเข้มแข็งจิตแข็งหนักแน่นมั่นคงไม่งั้นจะกลายเป็นปัญหา
ที่ตามแก้ไม่มีวันจบสิ้นได้ง่าย
อันดับหนึ่งราศีตุลความรักจะเกิดความผิดพลาดเข้าใจผิดยกใหญ่
คนรักจะมีปัญหาทะเลาะกันรุนแรงจากคำพูดต้องระวังระวังระวัง
หากคิดจะตัดสินใจทำอะไรร่วมกันเช่นธุรกิจการแต่งงานการสร้างบ้าน
รักครั้งนี้จะเป็นบททดสอบความรักให้ผ่านไปได้ด้วยเกรดสี่พยายามเข้าใจกัน
ใจเย็นจะผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยดี
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศี
ดวงแรงแรงร้ายร้ายเจ๊น้ำยังชิดซ้าย เดือนสิงหาคม
ฟังแล้วก็เครียดอย่าไปซีเรียสมาก
เอ้าเจหลีขอตัวไปเต้นกับเจ๊น้ำดีกา